เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้เกิดเหตุที่ปฐุมธานี
บ้านเช่าที่ปลูกติดกัน สิบเอ็ด หลัง แล้วไปปลูกอยู่กลางน้ำเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าพังถล่มลงมาทั้งสิบเอ็ดหลัง
ผู้เช่าเนี่ยโอ้โหวิ่งหนีตายกันโอละหมานเลยนะ
เพราะว่าก่อนหน้าที่จะถล่มได้ยินเสียงเหมือนผนังมันลั่น

ตกใจรีบตะโกนบอกกันเลยนะฮะ
ให้หนีให้หนีและท้ายที่สุดทั้งสิบเอ็ดหลังเนี่ย
ซุดตัวลงมาอยู่กลางน้ำเลยนะครับ
ก็เป็นเหตุบ้านเช่าซุดตัวเกิดขึ้นภายในซอยโรงเรียนวัดคุณหญิงส้มจีน
ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีครับ
รุดตรวจสอบท่ามกลางชาวบ้านที่แตกตื่น

ที่เกิดเหตุเป็นบ้านเช่าชื่อมณีวันสี่
ซึ่งแบ่งเป็นห้องเช่าชั้นเดียวจำนวน สิบเอ็ด ห้อง

ปรากฏว่าสภาพที่เจ้าหน้าที่ไปเห็น
ก็ต้องปิดกั้นเส้นเหลืองไว้เลยนะ
บอกห้ามเข้าพื้นที่อันตรายนะครับ
เพราะว่าทั้งสิบเอ็ดห้องซุดตัวลงมาทั้งหมด
แล้วก็มีเสาปูนหน้าห้องพังหักลงมานะครับ
จากการสอบถามนางสาวเบนจพรชำนาญจุ้ยอายุสามสิบสองปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เช่าก็บอกว่าตัวเองอยู่ที่ห้องเบอร์สิบ
ขณะที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่กับครอบครัวมันได้ยินเสียงดัง
ตอนแรกนึกว่าคนเคาะไม้
เคาะไม้อยู่ห้องข้างเอ๊ะใครมาเคาะป๊อก
ปรากฏว่าออกมาดูเพราะรำคาญเสียง
ไปพบว่ามีกระเบื้องมันล่วงลงมาจากหลังคา
เสียงเหมือนคนเคาะไม้ปรากฏว่าเป็นเสียงกระเบื้อง

ทีละชิ้น ตัวเองเอกใจจึงรีบตะโกนบอกเพื่อนบ้าน

เท่านั้นแหละคุณทุกคนรีบเปิดประตูหนีออกมาจากบ้านขึ้นฝั่งเลยนะฮะ
จากนั้นคนที่เช่าอยู่ในที่พักแล้วก็เตรียมจะพักผ่อน
วิ่งออกมาบนถนนไม่ได้หยิบของอะไรมาสักอย่าง
มีติดตัวมาก็แค่เสื้อผ้าเท่านั้นเอง
จากนั้นห้องเช่าที่เป็นตึกแถวชั้นเดียวทั้งหมด
ก็ซุดตัวลงแม่น้ำนะครับ
ด้านของไม่ใช่แม่น้ำสิลงในน้ำเฉย

ด้านของพันธ์ตำรวจโทสุชัยแสงส่องสารวัตรสอบสวนสพคลองหลวง

ก็ให้ตำรวจสายตรวจกั้นพื้นที่ไว้เลย

ตอนนี้ต้องมีการตรวจสอบก่อนว่ามันซุด
หรือว่าเรื่องของโครงสร้างเป็นอย่างไร
ซึ่งทางด้านของนายนิติชัยวิริยานนท
อำเภอคลองหลวงก็สั่งการให้ทางเทศบาลเมืองท่าโขลง
นำเต็นต์มาทำที่พักให้กับประชาชน

เมื่อคืนนี้ชาวบ้านตรงนี้ก็เลยต้องนอนในเต็นต์ทั้งคืนนะครับ
ซึ่งวันนี้เองทางหน่วยงานทางอำเภอนะครับ
จะได้มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาตรวจสอบในที่เกิดเหตุอีกครั้ง

และเหตุใดมันถึงซุดลงน้ำแบบนี้นะครับ